ดูเรื่องนี้กันบ้างพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์แท็กซี่กับผู้โดยสารโต้เถียงกัน
แท็กซี่เนี่ยไปต่อว่าผู้โดยสารบอกว่าไม่มีมารยาทเลยคุณคุยกันในรถได้ยังไง
ผมขับรถผมไม่มีสมาธิอ๋ออ่าคนขับแท็กซี่เขามีการต่อว่าแบบนี้นะคะ
ทีนี้ผู้โดยสารก็เลยโต้กลับโต้กลับแล้วก็เถียงกันไปมาค่ะ
ปรากฏว่าคุณลุงแท็กซี่ท้าให้ไปแจ้งความนะคะเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักกฎหมายด้วยไม่กลัวหรอก

ถ้าที่ฉันขึ้นรถกับเพื่อนก็ต้องมีคุยบ้างแหละค่ะ
ที่คุณลุงที่เป็นคนขับรถแท็กซี่เขาเถียงกับผู้โดยสารบอกว่า
ผู้โดยสารคุยกันที่เบาะหลังรบกวนสมาธิในการขับรถ
บอกว่าไม่มีมารยาทเอาซะเลยนะคะ
ผู้โดยสารก็เลยสวนกลับว่านี่คุยกันแบบเบาจนแทบจะกระซิบกันอยู่แล้วนะคะ
อบรมที่ไหนมามาสั่งผู้โดยสารไม่ให้พูด
เจ้าของคลิปนี้ค่ะเขาก็โพสต์เรื่องราวบอกว่า

หลังจากหาหมอเสร็จรับยาเรียบร้อยก็รีบเดินมาหน้าโรงพยาบาล
ก็เจอแท็กซี่จอดเรียงกันอยู่ริมฟุตบาทหลายคันค่ะ

หลังจากขึ้นรถมาแล้วรถออกตัวได้สักพักคุณแม่นึกขึ้นได้
ก็เลยหันมาคุยกับเราเรื่องของอาการว่าหมอบอกว่ายังไงบ้าง
ขณะอยู่ในรถเนี่ยก็ใส่แมสกันตลอดเวลาคุยกันปกติไม่ได้เสียงดังโหกเวกนะคะ
ถือว่าเป็นระดับการคุยที่เบากว่าปกติด้วยซ้ำ
เดินทางมาจากโรงพยาบาลสายไหมคลองสี่ถึงคลองสาม
ใช้เวลาแค่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีเพราะว่ารถมันไม่ติด
จู่แท็กซี่หันมาบอกว่าผมขอสมาธิในการขับรถด้วย
สองคนก็เลยงงกันเลยค่ะหันมามองหน้ากันแล้วก็ขอโทษไป
ทีนี้ก็ถามว่าเอาห้ามคุยกันเหรอคะหนูขอโทษด้วยนะคะ
หลังจากขอโทษไปแล้วทีนี้ลุงแท็กซี่ไม่หยุด
ด่าค่ะทั้งด่าผู้หญิงคนนี้ทั้งด่าแม่ด้วย
บอกว่าไม่มีมารยาทคุยอะไรกันเรื่องไม่สำคัญเลย
คุณสเภเหระทำลายสมาธิในการขับรถของเขา
แล้วเขาก็ยังอ้างด้วยว่าอ้างตัวนะว่าตัวเองเป็นนักกฎหมายท้า

ยืนยันค่ะทางทางด้านของผู้โดยสารยืนยันว่าไม่ได้คุยกันเสียงดังไม่ได้โวยวาย
ขึ้นรถมาจะห้ามไม่ให้คุยเลยเหรอมันผู้โดยสารไม่ได้เป็นใบ้ เขาบอกอย่างนี้ แท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนี้นะคะคนขับแท็กซี่อายุก็ประมาณห้าสิบปีได้ค่ะนอกจากนี้
นอกจากโพสต์คลิปแล้วเธอยังร้องเรียนสายด่วนศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียน หนึ่งห้าแปดสี่ ด้วยนะ รายงานพฤติกรรมของแท็กซี่รายนี้ค่ะ ค่ะ
สรุปเราคุยได้หรือไม่ได้คะดิฉันเริ่มคิดแล้วนะคะตอนนี้
ดูทะเบียนไว้ถ้าขึ้นคันนี้ห้ามคุยเดี๋ยวคนขับเขาเสียสมาธินะคะ
เอาให้หนึ่งห้าแปดสี่กรมการขนส่งทางบกหาคำตอบให้หน่อยนะคะ
ตรวจสอบให้ด้วยว่าคุยได้หรือเปล่านะคะ